เมื่อได้ข้าวแบที่มีลักษณะคล้ายเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว
จะเตรียมน้ำปรุงรสหรือน้ำก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งมีกระดูกหมูส่วนขาตั้งรากผักชีเกลือ
เคล็ดลับคือเมื่อตั้งไฟจะเปิดฝาทิ้งไว้
ไม่ต้องไปคนหรือช้อนฟองทิ้ง
ส่วนการเตรียมเครื่องเคียงข้าวแบร์
ซึ่งมีถั่วฝักยาวซอยเฉียงผักต่างตามพื้นถิ่นและหมูแดง
เมื่อจะกินข้าวแบร์จะนำข้าวแบร์มานึ่งพร้อมผัก
ตักใส่จานพร้อมใส่ถั่วคั่วป่น
เติมน้ำปรุงรสที่เตรียมไว้เพิ่มรสชาติ
ชิ้นหมูหั่นบางและกากหมู
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน